ก็ยืนยันว่าจะเป็นตัวกลางช่วยเจรจากับภาครัฐ
ให้กิจการการสอนฟุตบอลสามารถกลับมาเปิดบริการได้

ก็เดินทางเข้าพบผู้บริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เพื่อขอให้เป็นคนกลางค่ะในการเจรจากับภาครัฐ
เพื่อเปิดกิจการสอนฟุตบอลหลังจากได้รับผลกระทบ
จากการสั่งปิดกิจการชั่วคราว
เนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ซึ่งเรื่องนี้นะคะนายพาทิตสุภพงศ์ค่ะรองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายต่างประเทศ
ก็เปิดเผยค่ะว่าสมาคมพร้อมที่จะเป็นตัวกลางในการเจรจากับภาครัฐ
และก็จำเป็นจะต้องชี้แจงให้รัฐบาลทราบนะคะว่า
กิจการฟุตบอลอาคาเดมี่เป็นคนละกิจกรรมกับการแข่งขันฟุตบอล
หรือว่าฟุตบอลอาชีพที่มีการลงสนามปะทะกัน
แต่ว่าฟุตบอลอาคาเดมี่ถือเป็นกิจกรรมกลางแจ้ง
สามารถเว้นระยะห่างทางสังคมได้
เช่นการฝึกสอนโดยเว้นระยะห่างระหว่างกันนั่นเองค่ะ
ทั้งนี้นะคะถ้าหากว่ากลุ่มกิจการฟุตบอลอาคาเดมี่ได้กลับมาเปิดกิจการ
ก็พร้อมที่จะทำตามนโยบายของทางสาธารณสุข

แต่ก็ต้องอยู่ที่ว่าภาครัฐจะเห็นด้วยอย่างหรือไม่

อย่างเดียวจะไปมองถึงฟุตบอลอาชีพที่มีการแข่งขันลีก
ฟุตบอลอาชีพที่ต้องมีการปะทะกัน
และมีจำนวนคนหมู่มากที่เกี่ยวข้อง
เป็นการออกกำลังกายกลางแจ้งชนิดหนึ่งนะครับ
ที่สามารถ แยกจากการแข่งขันได้
แล้วก็สามารถที่จะซ้อม แล้วก็ใช้มาตรการของสาธารณสุข

สมาคมเองก็จะนำรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็นำเสนอต่อ
ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกัน
แล้วก็การทำงานร่วมกันนะครับของผู้ประกอบการที่ เป็นการฝึกสอนฟุตบอล
ส่วนนายสมบัติลีกำเนิดไทย
ว่าอยากจะให้ภาครัฐได้มองถึงรายละเอียดของกิจการ
เพราะว่าในเฟสที่หนึ่งที่รัฐบาลผ่อนปลนให้เปิดกิจการได้
มีหนึ่งข้อที่ผ่อนปลนให้สถานที่ออกกำลังกายกลางแจ้งกลับมาเปิดบริการ
เพราะว่าเหมารวมว่าฟุตบอลคือกีฬาที่แข่งขันกันเป็นทีม
เป็นการฝึกซ้อมกันอย่างเดียวนะคะโดยไม่มีการแข่งขัน
สามารถที่จะเว้นระยะห่างในการฝึกซ้อม
หากสามารถผ่อนปลนให้เปิดกิจการได้ภายใต้มาตรการการเฝ้าระวัง

ของกลุ่มผู้ฝึกสอนฟุตบอลเยาวชนได้มากเลยค่ะ